คือคนที่จะใช้รถใช้ถนนจริงสภาพร่างกายต้องพร้อม

กับคนที่ขับรถโดยสารประจำทาง
ฉีดยาเบาหวานมาแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวครับ
ทีนี้พอขับรถมาเรื่อยเกิดอาการวูบค่ะ

แล้วรถตู้นี้มีเด็กนักเรียนอยู่เต็มคันรถเลย
รถตู้ก็ไปชนรถเก๋งรถเก๋งก็ไปชนกระบะ
นี่มันชนกันเป็นทอดแบบนี้สี่คัน
มีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยสามสิบรายแล้วก็มีสาหัสด้วยนะคะ
จุดที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

รถโดยสารไปชนกับรถตู้รับส่งนักเรียน

บนถนนสายพิศนุโลกสุโขทัยฝั่งขาเข้าเมือง

คือรถโดยสารคอกหมูสีเขียวส้ม
ทะเบียน หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าสองเจ็ด พิษณุโลก
หน้ารถนะคุณยับเลย
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในจอนี่เป็นรถตู้รับส่งนักเรียนนะคะ
แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บส่วนใหญ่เป็นนักเรียนค่ะ

แล้วก็มีผู้โดยสารที่มากับรถโดยสารคอกหมู
มีคนเจ็บเนี่ยประมาณสามสิบรายดูเด็กมต้นนี่สิเห็นไหม
คือเด็กก็ร้องไห้ค่ะตกอกตกใจกันหมด
ในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สามสิบ รายมีสาหัสหนึ่งรายนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
แล้วจากการสอบสวนนายบุญมาคุ้มคงอายุหกสิบเก้าปี

คันนี้คนขับรถคันนี้ที่ไปชนรถตู้ของเด็กเนี่ยนะ
คนขับยังอยู่ในอาการตกใจแล้วให้การแบบมึนงง
เท่าที่ตำรวจพอจับใจความได้ผู้ชายเสื้อชมพูนี้ค่ะ
คือคนขับรถเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมอะ
ขับรถรับผู้โดยสารมาจากอำเภอกงไกรลาศที่สุโขทัย
ก็มุ่งหน้าจะเข้าตัวเมืองพิศนุโลก
พอมาถึงตรงนี้เห็นว่ารถติดไฟแดง
ผมก็เตรียมเบรกเท้าเนี่ยมันจะเหยียบเบรกแล้วแหละ
แต่ว่ามันเกิดอาการวูบมารู้ตัวอีกทีนึง
เสยท้ายรถตู้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ถาม
ลุงบุญมาก่อนลุงจะมาขับเนี่ย
ร่างกายพร้อมไหมนอนพอหรือเปล่า

ก็ฉีดยาไงฉีดยาเบาหวานมา
แล้วมันต้องเว้นสักแป๊บนึงแล้วก็ทานข้าว
แต่ลุงบุญมาแกไม่ได้ทานข้าวก็เลยเกิดอาการวูบนะคะ
ส่วนผู้โดยสารที่นั่งมาในรถคันนี้
คือคุณป้าสำอางยิ้มละใหม่

บอกว่าปกติก็ขึ้นรถนายบุญมาเนี่ยเป็นประจำเลยนะ
แต่วันนี้ฉันรู้สึกว่ารถมันขับเร็วผิดปกติ
แล้วก็แซงคันอื่นมาตลอดทางเลย
ทั้งที่ผู้โดยสารก็เต็มคันรถ

นี่นั่งอยู่ด้านหลังยังคิดในใจอยู่เลยว่า
วันนี้ต้องเกิดอุบัติเหตุแน่

อาการลุงเขาวูบเห็นไหมว่าวูบอะ มันเขาวูบไหม ใช่ครับ คนขับเหรอคะ พอเขาบอกให้เขาเบรกเขาก็บอกว่า พอพอเบรกก็เขาก็หลับตาเขาก็รู้ว่าชนแล้ว ระหว่างทางที่ขับมาเขามีอาการอะไรไหม ปกติ ไม่มีค่ะ
นี่ไงผู้โดยสารเองก็ตกอกตกใจนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องนำตัวคนขับรถโดยสารคันนี้
คือนายบุญมาไปสอบปากคำที่สพเมืองพิศนุโลก
เพราะว่าก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ

ก็รีบเดินทางมาจุดที่เกิดเหตุเลยนะ

พอเห็นเด็กยังภาวะยังร้องไห้ยังตกใจ
ผู้ปกครองก็ต้องกอดต้องปลอบต้องโอ๋กันใหญ่เลยนะคะ
ก็เดินทางมาประสานมาอำนวยความสะดวก

รวมถึงเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง
ก็แจ้งให้กับบริษัทประกันของแต่ละโรงเรียนได้ทราบ
แล้วก็ให้จัดส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลเด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ